ท่านผู้ชมครับเชื่อว่าถ้าท่านไปเที่ยวที่หัวหินค่ะอ่านะฮะ
ท่านจะต้องได้ผ่านสถานที่ที่หนึ่งที่ผู้คนเขาก็จะไปเที่ยวกันเยอะแยะ
เป็นจุดจุดหนึ่งที่ต้องไปเช็คอินใช่ไปถ่ายรูปนะฮะ
เขาเรียกว่าเพลินวานสถานที่ข้างในเนี่ยก็จะเป็นลักษณะแบบย้อนยุควาน
ใช่ ของ มี ของกินเยอะ ของเล่นอา ค่ะ อ่ามี ร้าน อาหารของกิน ของใช้ของ เล่นจุดให้ถ่ายรูป
อ่าดูเป็นบรรยากาศแบบย้อนยุคเก่าเก่าสีสันสวยงามคือถ่ายรูปตรงไหนก็สวย
ใช่ค่ะ เคยไปค่ะ นี่ฮะเห็นไหม อ่า นี่นะครับแต่ว่าตอนนี้ครับอ่า
มีหนังสือแจ้งผู้เช่าจากผู้ที่เขาเป็นเจ้าของเพลินวานนะครับอ่า
บอกว่าเนื่องจากบริษัทประสบปัญหาด้านเศรษฐกิจและภาวะขาดทุนจึงจำเป็นต้องปิดกิจการเพลินวานหัวหิน
จะปิดตั้งแต่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นไปนะครับ
โดยช่วงนี้จะยกเว้นค่าเช่าค่าบริการให้กับผู้เช่าตลอดทั้งเดือนมกราคมที่จะถึงนี้
เพื่อเป็นการขอบคุณที่ทำงานด้วยกันมา ผู้บริหารเพลินวานนะครับ
คือคุณพัทราสหวัดได้โพสต์เฟซบุ๊คส่วนตัวบอกว่า
ก้าวแรกของเพลินวานเริ่มต้นขึ้นเมื่อสิบสองปีที่แล้วนะฮะ
ก็เป็นความคิดที่อยากนำความเชื่อความชอบมาทำธุรกิจเพื่อสังคม
ไม่ได้คาดหวังอะไรนอกจากความสุขที่ได้มานะครับก็มีคนมาใช้บริการเยอะแยะไปหมดนะครับ
สนับสนุนมาตลอดนะครับแต่ช่วงนี้อ่ามันเนื่องมาจากภาวะเศรษฐกิจนะ
ประสบปัญหาด้านเศรษฐกิจและภาวะขัดทุนก็เลยจำเป็นต้องปิดเพลินวานหัวหินนะฮะ
อ่าแล้วก็บอกเอาไว้ก็คือจนกว่าจะพบกันใหม่อืม
ก็จะเดินไปสู่ความท้าทายข้างหน้าต่อไปนี่ฮะคนที่อ่า
ทวิตเตอร์โลกออนไลน์ก็พูดถึงกันเยอะแยะไปหมด นี่นะครับ
เพลินวานที่หัวหินนะครับ ผู้บริหารเพลินวานยืนยันว่าเพลินวานไม่ได้ปิด
เพราะขาดทุนนะฮะล่าสุดนะฮะเนื่องจากแต่บอกว่าเนื่องจากที่ดินกว่าสามไร่
ที่ตั้งเพลินวานเป็นที่ดินของครอบครัวจึงไม่ต้องแบกรับต้นทุนอะไรมาก
มีเพียงค่าแรงพนักงานประมาณ แปดสิบ คนรายได้ที่มีจากการเช่าก็สามารถอยู่ได้
สาเหตุที่แท้จริงที่ทำให้ตัดสินใจปิดกิจการมาจากการที่ลูกค้าเปลี่ยนตลาดเปลี่ยน
ลูกค้าจากหลักแสนลดลงเหลือหลักพัน สู้เปลี่ยนแปลงตั้งแต่วันนี้เพื่อหาโมเดลธุรกิจใหม่ๆ
ในการตอบโจทย์ลูกค้า จะดีที่สุด ก็เป็นโอกาสที่เขามองว่าเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสม
ที่จะปิดลงแล้วก็จะไปหาโมเดลธุรกิจแบบใหม่ ค่ะ

แจ้งเพื่อทราบอาจจะมีที่อื่นเพิ่มเติมก็ได้